ชายชาวเกาหลีครับติดใจเมืองไทยซะแล้วติดใจอะไรเดี๋ยวค่อยบอก
แต่ไม่อยากจะกลับแล้วไงไม่อยากจะกลับเกาหลีแล้วตังค์หมด
กุเรื่องบอกคนที่เกาหลีบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าโดนลักพาตัว
อ่ามันยังไงยังไงตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่ชนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ในเมืองพัทยาหลังจากได้รับการประสาน
จากครอบครัวของนายคิมอายุยี่สิบสี่ปีนะครับคิมบอกอยู่เกาหลีเดิมอะ
นะว่าไม่สามารถติดต่อในคิมได้ระหว่างขึ้นเครื่องกลับประเทศบ้านเกิด
เกรงว่าในคิมจะถูกลักพาตัวไปหรือเปล่าเมื่อตำรวจไปถึงปรากฏว่าในคิม
กระโดดข้ามกำแพงหลังบ้านครับเจ้าหน้าที่ไล่ตามไล่ตามไล่ตาม
หลบอยู่ในพงหญ้านะครับอยู่ในพงหญ้าหลังบ้านก็เลยคุมตัวมาสอบสวน
ที่ตมชนบุรี ในครีมบอกเรื่องที่ถูกลักพาตัวอะไรเนี่ยนะ
เอ่อ ผมผมกุเรื่อง คือผมอยากจะให้ครอบครัวส่งเงินมา
นะมาเป็นค่าอยู่ค่ากินผมยังอยากอยู่ประเทศไทยต่อผม
ผมติดใจที่นี่ซะแล้วล่ะ ผมมีแฟนเป็นคนไทยซะแล้ว
หลงสาวไทย อ่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากับนายคิมนะครับว่า
การอนุญาตอยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดลงหรือว่า overstay ที่เราได้ยินคำทับศัพท์กันบ่อยๆ
แล้วก็ตำรวจนะครับก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปครับ